ใครเข้าแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์
แบบบาทเดียวคุณผู้ชมมาจากจีนเนี่ย

จริงหรือเปล่ามาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้

ตีห้าที่ผ่านมาน้ำมันกลุ่มเบนซินและแก๊สโซฮอล์ปรับราคาขึ้นอีกลิตรละสี่สิบสตางค์ทุกชนิด
ทำให้เช้าวันนี้ครับ เบนซินขยับขึ้นเป็นลิตรละ สี่สิบเจ็ดบาทแปดสิบสี่ สตางค์
ส่วนดีเซลราคายังคงเดิมยังไม่ได้ปรับนะครับ
เรื่องนี้กระทบกับผู้นิยมตัวเลขครับ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแจ้งอายัดสลากงวด สิบหก กันยายนนี้รวม เก้าสิบ เล่ม
หลังจากที่เกิดเหตุสลากศูนย์หาย
โดยมีการแจ้งความไว้ที่โรงพักวารินชำราบที่อุบลราชธานีอายัด สี่สิบห้า เล่ม
และที่อุดรอายัดอีกสี่สิบห้าเล่มครับ
โดยหากมีการนำสลากที่อายัดทั้งหมดไปจำหน่ายและมีการถูกรางวัลเนี่ย
ก็ต้องรอตำรวจสอบสวนทางคดีแล้วเสร็จ
จึงจะนำจ่ายรางวัลได้ไม่สามารถจะขึ้นเงินรางวัลได้ในทันทีนะ
โดยทางสำนักงานสลากยืนยันว่าสลากที่ถูกรางวัลสามารถขึ้นเงินได้แต่
แต่ต้องรอสอบสวนให้เสร็จก่อนเท่านั้นเองครับ
และใครสงสัยว่าเป็นสลากที่ถูกอายัดไว้หรือไม่นั้นตรวจสอบกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะครับ
ส่วนเรื่องที่ใครเข้าแอป ซื้อของออนไลน์และเจอกระดาษทิชชู่หนึ่งบาทจากประเทศจีนแล้วสั่งมาใช้อันนี้ต้องฟังเลย
มีการแชร์กันว่าทิชชู่เหล่านั้นเนี่ยเป็นทิชชู่รหัส แปดหนึ่งศูนย์ ที่ทำจากทิชชู่ใช้แล้วนำกลับมารีไซเคิลคนก็ตกใจกันสิ
แล้วรหัสทิชชู่คืออะไร เรื่องนี้อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ครับจากคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
คุณภาพและความสะอาดของ แปดหนึ่งศูนย์ เนี่ยมันต่ำมันจะต่ำกว่า แปดศูนย์แปด ที่ใช้กับหน้ามือปากครับ